พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องแปลกกันหน่อย

ไม่แปลกหรอก มันเปรี้ยวมันไม่แปลกมะยมอะ
งานนี้นะเปรี้ยวไม่เปรี้ยวไม่รู้แต่รู้แต่ว่าแปลก
แปลกเพราะมันแตกยอดมันแทงดอก
มันออกผลกันมาตรงยอดปลายใบอะค่ะ
ไปกันที่นี่จ้าบ้านเลขที่สี่สิบสองหมู่สิบตำบลแสวงหา
อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองดูเลย
มันเปรี้ยวมากนะมันโผล่พวดมาลูกเดียว
เฮ้ยนายเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอมาออกแบบนี้ ปกติต้องมาเป็นพวงนะ
ใช่แล้วก็ต้องอยู่ตามกิ่งก้านมันตามลำต้น
แต่นี่ออกมาที่ปลายใบเออน้องคิดว่าน้องเป็นอะไรคะ
เปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอมามาลูกเดียวเดียว
เออเปรี้ยวเหรอตอบไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครกล้าเด็ดกิน
ใช่ แต่ต้องเปรี้ยวค่ะดิฉันว่าเปรี้ยว น่าจะไม่หวาน ขึ้นชื่อว่ามะยมใช่ไหมคุณ
นี่แหละคุณผู้ชมมะยมแปลกของคุณลุงสมหมายชื่นบานนะคะ
คุณลุงสมหมายบอกกับทีมข่าวตลอดข่าวค่ะว่าต้นมะยมต้นนี้มันเกิดขึ้นมาเองนะหนู
ไม่มีใครปลูกลุงแกเห็นมันเกิดขึ้นมา
ก็เลยไหนมันเกิดมาแล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินมันซะเลย
ดูแลบำรุงรักษาแบบนี้ร่วมสองปี
โอ้ไม่นานมานี้มันก็เริ่มผลิดอกออกผลนะคะ
แต่มันออกมาตรงไหนล่ะมันออกมาตรงปลายใบอะค่ะ
ออกมาแบบนี้ก็ประหลาดแล้วแล้วออกมาถึงสองผลด้วยกัน
ชาวบ้านชาวช่องเดินทางไปถึงบ้านของคุณลุงสมหมาย
ไปดูกับตาของตัวเองแล้วก็อุทานเป็นเสียงเดียวกันว่า

อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว เคลียร์กันให้จบตรงนี้นะเป็นตะหงึดคืออะไรเนี่ย ค่ะ
เป็นตางึดแปลว่ามันน่าทึ่งอะไรเช่นนี้ มัน โอ้โห

คำเดียวแค่บอกว่าตะงึดแปลว่า
ทึ่ง ทึ่ง อ๋อมันทึ่ง อ๋อมันสั้นก็คือทึ่งใช่ไหม
ใช่เนี่ยก็เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่า
มะยมแปลกมันก็เป็นที่ฮือฮาของหลายคนนะจ๊ะ

ดูความแปลกไม่ได้ให้ไปกิน